งูมีความไวแต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจับงูต้องมีความไวกว่า
ตลอดโชว์พามารู้จักคนจับงูกับรัฐาตะเพียนทอง
ประธานและครูฝึกทีมอสรพิษวิทยาภาคกลางสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทอง
ช่วยคนช่วยงู พร้อมกันกับทีมอสรพิษวิทยาภาคกลาง และสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทอง ฮัลโหลค่ะอ่าเจ้าหน้าที่จับงูค่ะ อยู่ตรงสะพานโพธิครับ เฝ้าดูให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวไปเวลานี้เลยค่ะ
เมื่อหกปีที่แล้วรัฐาเจ้าหน้าที่กู้ภัยอ่างทองได้รับแจ้งให้จับงูในบ้านเป็นครั้งแรก
แล้วเธอก็ได้ช่วยทั้งงูและคนให้ปลอดภัย
จากวันนั้นรัฐาก็หันมาทุ่มเทฝึกฝนวิธีการจับงู
และทำความรู้จักกับงูทุกสายพันธุ
ทำให้ทุกวันนี้รัฐากลายเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยใจกล้านักจับงูแห่งจังหวัดอ่างทอง
งูเข้าบ้านน่ากลัวเพราะคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่างูตัวนั้นมีพิษหรือไม่มีพิษนั่นเองครับ
งูเห่าไทยจะเป็นงูที่สายตาสั้นนะ

งูเห่าจะไม่มีตาหลังมองเห็นสีดำการเคลื่อนไหวข้างหน้า

งูเห่าเนี่ยเขาสามารถบิดคอได้
คองูนะ อีกมือนึงจับหางเขาไว้
กรณีงูเห่าคือเรายืนนิ่งๆ
เขาเห็นว่าเราไม่ทำร้ายเขาเราไม่ใช่ศัตรู
เขาก็จะผ่านผ่านไปค่ะเขาก็จะไม่ทำร้ายเรา
เมื่อบ้านทุกหลังงูมีสิทธิ์เข้าได้
จะทำยังไงให้คนกล้าจับงู
งูแสงอาทิตย์ จะเป็นงูที่ติด
พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี
สองนะคะ เพราะนั้นงูแสงอาทิตย์เป็นงูที่ ไม่ก้าวร้าว
สีของเขาจะเป็นเงาๆนะคะ

เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
งูแสงอาทิตย์เนี่ยเราใช้มาละลายพฤติกรรม

ตรงที่ว่าเขาไม่ก้าวร้าวไม่ดุแล้วก็ไม่กัดด้วยนะคะ
ถ้าเราจับเบานะคะสำหรับคนที่ไม่เคยจับงูเลยนะคะ
จะทำให้คนรู้สึกสัมผัสกับตัวงู
ส่วนมากแล้วหลายคนไม่เคยไม่เคยจับตัวงู
เราก็เลยใช้งูแสงอาทิตย์ในการละลายพฤติกรรมก่อน
เพื่อที่เขาให้เขารู้สึกใจกล้าขึ้นมา
ในการจับงูและสัมผัสงูค่ะ
งูสิงหางลายงูที่มักเข้าใจผิด
คิดว่าเป็นงูเห่าและชอบเลื้อยเข้าบ้าน
งูสิงหางลายนะคะที่หลายๆคนอ่าเข้าบ้าน

การจับงูสิงหางลายคว้าหางแล้วก็อยู่อย่างเงี้ย

เมื่อโดนงูเหลือมรัดทั้งตัวจะรอดได้อย่างไร
งูเหลือมนะคะเป็นงูที่มีอันตรายนะคะ
หนึ่งก็คือฟันที่คมเหมือนใบเลื่อยนะคะ
เทคนิคของอ่าเมื่อคนโดนงูรัดนะคะ
สมมุติว่าไปโดนงูเหลือมนะคะ
สิ่งที่สำคัญเลยคือต้องช่วยโดยการที่จับหางเนี่ยย้อนออกนะคะ
ถ้าเราไปมัวดึงดึงตัวดึงอะไรเขายิ่งจะรัดแน่น
ยิ่งเราขยับยิ่งเราเคลื่อนไหว
ทำให้งูนั้นรัดแน่นขึ้นนะคะ
ถ้าหางงูพันมาที่คอนะคะ
คอของเราเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดใหญ่หลอดลมนะคะ
เพราะฉะนั้นเราต้องกันกันเพื่อให้มีช่องว่างในการหายใจ
และเรียกคนมาช่วยเราได้นะคะ
ถ้าเขารัดไปเนี่ยถ้าเราไม่กันเนี่ย
ภายในสี่นาที โอกาสหมดสติและเสียชีวิตสูงมาก
ตลอดข่าวมาแล้วจ้าเย้
เรื่องนี้ให้ได้ดูกันเนี่ยบอกไว้ก่อนนะคุณผู้ชมนะ
เราถ่ายทำเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญดูแลเราด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะก็คือถ่ายทำโดยควบคุมจากผู้เชี่ยวชาญ
พี่รัฐาเองเขาก็เป็นคนมีความเชี่ยวชาญในการจับงู
ก็สาธิตให้ได้ดูกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเจองูแบบนี้
ก็ไม่ต้องไปจับเองเรียกเจ้าหน้าที่ที่เขามีความชำนาญดีที่สุดค่ะ